ไปดูเรื่องของโรงเย็นกันหน่อยนะคะคือมีคนเข้าใจว่าโรงเย็นเนี่ยถูกขโมยไป
เป็นเรื่องเป็นราวเลยนะไปแจ้งความกันเพราะว่าคือมีคนมาขอยืมโรงเย็นที่วัดแห่งหนึ่งที่อุดรธานีค่ะ
แล้วเขาก็เลยติดต่อไปว่าเอ๊ะมีงานศพเกิดขึ้นที่ไหนเหรอ
ปรากฏว่าไม่มีก็เลยรู้สึกว่าสงสัยถูกขโมยแน่
เพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยมันก็วัดกันไม่ได้นะหลายคนบางทีก็ขโมยอะไรแปลกที่เราเกินจะคาดถึงอะค่ะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็เดินทางไปที่วัดมงคลนารามที่บ้านขอนยูงในอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีเลย
มีคนร้ายเป็นชายหญิงมายืมโรงเย็นแล้วหายไปเลยติดต่อไม่ได้ตั้งแต่เช้าวันที่สิบแปดมีนาคมที่ผ่านมาแล้ว
ไปถามหลวงพ่อภัยทูลวัยหกสิบห้าปีพระลูกวัดนะคะก็บอกว่า
เช้าวันที่สิบแปดมีนาคมเนี่ยหลวงพ่อภัยทูลกำลังยืนกวาดลานวัดอยู่เลย
มีผู้ชายอายุประมาณสี่สิบปีมาขอยืมโรงเย็นค่ะ
บอกว่าอยู่ที่บ้านกุจจับแล้วก็โทรศัพท์ขอยืมกับพระเติ่ง
ซึ่งเป็นพระลูกวัดแล้วไม่น่าจะมีปัญหา
หลวงพ่อภัยทูลบอกว่าก็เห็นว่ามีการพูดคุยกันแล้วก็เลยให้ยืมไป
ซึ่งโรงเย็นที่ยืมไปเนี่ยเป็นโรงเย็นที่เคยบรรจุสรีระสังขารพระครูมงคลจิรวุฒิ
อดีตเจ้าคณะตำบลแล้วก็เจ้าอาวาสวัดที่มรณภาพไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ด้วย

ชายคนนี้ก็ถอยรถพลิกอัพมาแล้วก็เอาโลงใส่รถแล้วขับออกไป
หลังจากนั้นหลวงปู่ผายกตะสาโรวัย แปดสิบสาม ปี พระลูกวัดอีกรูปหนึ่งก็พาผู้สื่อข่าวไปดูศาลาที่ตั้งโลงเย็นสีเหลือง
ที่คนร้ายเอารถพลิกอัพมาใส่ไปเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าเอาไปแต่โลงแต่ไม่เอาขาตั้งรูปหน้าศพไปด้วยก็รู้สึกแปลกใจเหมือนกัน
ที่วัดมีโรงเย็นไว้บริการชาวบ้านสามโลงค่ะ
โรงแรกซื้อมาหกหมื่นบาทเมื่อยี่สิบปีผ่านไปก็ชำรุดตามกาลเวลานะคะ
โลงที่สองซื้อมาห้าหมื่นบาทยังใช้ได้ดีอยู่
ส่วนโลงที่หายเนี่ยคือโลงใหม่เอี่ยมเลยค่ะ
เป็นโลงใหม่สีเหลือง ก็เลยสร้างความวิตกกังวลให้กับพระลูกวัดแล้วก็ชาวบ้านอย่างมากว่า
ขโมยไปแบบนี้เนี่ยเอาไปขายหรือเปล่าเดี๋ยวต้องเสียเงินซื้อใหม่อีกราคามันไม่ได้ถูกเลย
ทีนี้นายสนอราศีวัยห้าสิบหกปีผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านขอนยูงบอกว่า
พอมีคนมายืมโรงศพไปโดยบอกว่าโทรศัพท์บอกพระเติ่งแล้วใช่ไหมคะ
คณะกรรมการวัดก็ตรวจสอบเลยว่าบ้านกุจจับเนี่ยมีงานศพอยู่ที่ไหนบ้าง
ก็ปรากฏว่าไม่มีเลยโอ้ยดูเข้าเขามากเลยอะทีนี้

หมู่บ้านใกล้เคียงก็ตรวจสอบนะไม่มีงานศพอีก
โอ้โหแบบนี้ถูกมิจฉาชีพมาหลอกเอาโรงเย็นไปแน่เลย
แจ้งตำรวจเลยค่ะทีนี้ให้ตำรวจตามตรวจกล้องวงจรปิด
ตามเส้นทางที่คนร้ายขับผ่านเลย
ตามหากันต้องบอกว่าวุ่นเลยค่ะ
ข่าวก็แพร่ออกไปทั้งอำเภอ

ผู้ใหญ่บ้านบ้านการในตำบลประโคอำเภอกุจจับ
ซึ่งอยู่คนละตำบลกันกับทางวัดนะคะ
โทรมาแจ้งนายสมหมายชัยพันธ์ผู้ใหญ่บ้านที่บ้านขอนยูงบอกว่า
เดี๋ยวก่อนลูกบ้านของเขาไปยืมโรงเย็นที่วัดมงคลนารามมาจริง
แล้วมาจัดงานศพด้วยอย่าเพิ่งตกใจ
เดี๋ยวงานศพเสร็จแล้วเอามาคืนแน่นอนวันเสาร์นี้
จะนำค่าเช่าวันละหนึ่งพันบาทรวมห้าวันไปถวายวัดด้วย
ได้ยินแบบนี้โล่งใจกันทั้งวัดโล่งใจกันทั้งคาราวาส
ไม่ได้ถูกหลอกไม่ได้ถูกขโมย
รีบไปถอนแจ้งความเลยค่ะบอกตำรวจไม่ต้องหาแล้ว

คือเขาตรวจสอบแค่หมู่บ้านใกล้ไงแต่นี่คนละตำบล
อาจจะรู้จักกันกับพระเติ่งที่เป็นพระลูกวัดอีกรูปหนึ่งในวัด